ตรวจความพร้อมของพื้นที่การจัดสร้างพระเมรุมาตรและมีการทดสอบความมั่นคงแข็งแรง
ของอุปกรณ์ในการเตรียมยกพระนพดลมหาเสวตรฉัตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรและบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ตรวจความพร้อมของพื้นที่จะสร้างพระเมรุมาตรและทดสอบความมั่นคงแข็งแรงของอุปกรณ์สำหรับเตรียมการยกพระนพดลมหาเสวตฉัตรยอดพระเมรุมาตรฉัตรขาวเก้าชั้นมีขนาดความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรสูงห้าเมตรสิบเซนติเมตรถือเป็นฉัตรสำหรับพระมหากษัตริย์ที่ทรงรับพระบรมราชาภิเษ
ตามโบราณขัตติยราชประเพณีแล้ว โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกนพพระนพดลมหาเศวตฉัตรยอดพระเมรุมาตรณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ในการนี้กองกิจการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว
ทรงรับเชิญเสด็จไปในการนี้ในเวลาขออภัยนะคะในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้
ฤกษ์ระหว่างเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนนี้ก็เหลือจะหลักๆก็คือเหลือองค์กลางองค์กลางพระเมรุมาตรใหญ่องค์กลางเนี่ยคือเพื่อเตรียมไว้สำหรับการทำพิธีทรงยกฉัตรนะครับ
ส่วนตรงสำสร้างหอเครื่องอะไรเนี่ยก็แค่เก็บงานเล็กๆน้อยๆซึ่งผมได้ให้แนวว่าถ้ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ ให้วางไว้ได้
ถ้ากราบเรียนคือทางพฤตินัยเนี่ยถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นทางราชการคือ ทรงพระกรุณา
เสด็จยกฉัตรเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นทางราชการนะครับ แล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ
สำหรับการจัดสร้างพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า อาคารประกอบและภูมิสถาปัตย์โดยรอบแล้วเสร็จเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
เหลือเพียงการเก็บรายละเอียดบางส่วนเพื่อความสวยงามสมพระเกียรติ เช่นเดียวกับผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาที่ลงพื้นที่
ตรวจความเรียบร้อยการประดับตกแต่งต้นดาวเรืองโดยรอบพระเมรุมาตรค่ะ
ตอนนี้จริงๆแล้วถึงวันนี้นะครับเราลงเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ
จำนวนเนี้ยประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นครับ ที่ตอนแรกบอกว่าแสนกว่าเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ งานเนี่ยหลังจากเสร็จพระราชพิธีแล้วเนี่ย
จะเปิดให้ประชาชนอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ซึ่งดาวเรืองเนี่ยจริงๆอายุก็ประมาณเดือนหรือเดือนกว่า
เราอยากให้สวยทุกๆวันนะครับเรามีหน่วยงานที่เปลี่ยนดาวเรืองทุกๆวัน
เห็นต้นไหนโทรมหรือดอกที่ร่วงโรยเราก็จะตัดออกหรือเปลี่ยนต้นนะครับ
ก็สุดท้ายเลยก็คงแสนกว่าต้นนะครับ สำหรับต้นดาวเรืองที่นำมาใช้ประดับพื้นที่โดยรอบพระเมรุมาตร
เป็นต้นดาวเรืองพันคิงเซียโล ลักษณะเด่นมีดอกสีเหลือง ทรงพุ่มสวย
อายุหนึ่งเดือนครึ่ง และดอกดาวเรืองจะเบ่งบานเต็มที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
จะทำให้ทั่วบริเวณพื้นที่โดยรอบพระเมรุมาตรมีสีเหลืองอร่ามสวยงามค่ะ
สำหรับภาพรวมการปรับตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบในส่วนของไม้ดอกและไม้ประดับ
ถือว่างานมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละเก้าสิบเก้า ส่วนที่เหลือจะเป็นการเก็บรายละเอียดภายในพื้นที่
ก่อสร้างพระเมรุมาตรรวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่สวนนงนุษย์
คอยดูแลต้นไม้และดอกดาวเรืองให้มีความสวยงามตลอดพระราชพิธี
ยาวไปจนถึงช่วงที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ